คุณผู้ชมคะพาไปดูบรรยากาศโต๊ะจีนลิงกันหน่อย
มากันสี่พันกว่าตัวเลยค่ะคุณผู้ชมวุ่นวายมาก
นี่เป็นบรรยากาศที่ราชบุรีนะคะ เป็นยังไงอะเดี๋ยวดูพร้อมๆกันเลยนะคะ ครับ
บรรยากาศนี้พาไปที่สวนรุคชาติถ้ำจอมพลที่อำเภอจอมบึงจังหวัดราชบุรีค่ะ
แหมงานเขาก็น่ารักนะสีชมพูสดใสเลย
แล้วก็มีนายประยงจันทเต็งนายอำเภอจอมบึง
รวมถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องแล้วก็ชาวบ้านคุณดูอาหารสิคะ

แตงโมส้ม เออสับปะรดเนี่ย
เอามาหั่นเอามาฝานแบบนี้นี่จัดให้สิบโต๊ะนะ
ให้กับฝูงลิงที่เขาอยู่ที่ถ้ำจอมพลมีประมาณ สี่พัน กว่าตัว
ให้เขาได้มากินกันอิ่มน้ำสำราญ
ตอนที่คนกำลังหั่นผลไม้ลิงที่แอบอยู่ข้างหลังว่า

นี่งานนี้เนี่ยเขาจัดขึ้นเนื่องในงานสการะพระบรมราชานุสาวรีย์รัชกาลที่ ห้า
สืบสารประเพณีของดีจอมบึง
จัดขึ้นเป็นครั้งที่ สิบหก แล้วนะคะ สิบเก้าถึงยี่สิบเอ็ด ธันวาคม ครับ
แล้วโต๊ะจีนลิงที่ฝูงลิงรอคอยคุณดูนะ
ที่แรกเขาก็หยั่งเชิงดูท่าทีกันอยู่นะ
แต่พอลงมาแล้วปุ๊บคว้าหมับไปได้กินแล้วเนี่ย

อืม ทำไม อ๋อ เออ อะ ฮะ แต่มันมีตัวหนึ่งตัวเนี้ยตัวเนี้ย สะดุดตาเห็นแขนเขาไหม แขนเขามีข้างเดียว คือ ข้างซ้ายข้างเดียวก็เรียกกันว่าไอ้ด้วนไอ้ด้วนเนี่ยแหละคุณผู้ชมมันก็พยายามใช้เท้าเนี่ยจับกล้วยขึ้นมาแล้วก็ใช้มือ ครับ

ของมันข้างซ้ายค่ะซึ่งการจัดเลี้ยงโต๊ะจีนลิงเนี่ยเป็นการทำบุญแล้วนะ

จะไม่ไปกัดไม่ไปรื้อตามร้านค้าบ้านเรือนไง

อแต่เนี่ยพอเขาอิ่มแล้วเขาก็จะโฟกัสกับอาหารไง

อืม นะฮะ